เป็นอุบัติเหตุค่ะเกิดขึ้นที่พัทยานะคะมีรถกระบะ
อยู่ดีก็ขับข้ามเกาะกลางถนนพุ่งไปชนทั้งคนทั้งรถ
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสิบห้าคนมีคนเสียชีวิตสองคน
ตอนแรกที่เป็นข่าวในช่วงเช้าวันนี้บอกว่าเป็นโรคลมชัก
เพราะว่าไปตรวจหาปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของคนขับรถแล้วไม่เจอ
แล้วคนขับรถที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุอ้างว่าเป็นโรคลมชักแต่ล่าสุดคุณผู้ชม
ไปตรวจปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกายของคนขับรถค่ะ
ไม่ได้เป็นแค่ลมชักค่ะก็เลยต้องแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ
ไปดูภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ รถคันสีดำเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ก็พุ่งชนมีทั้งรถมีทั้งคนค่ะ
แล้วก็ภาพเมื่อช่วงเช้าที่เห็นมีน้องเด็กนักเรียนด้วยนะ

ใช่ค่ะก็เลยตำรวจสพบังละมุงนำตัวคนขับรถสีดำที่เป็นรถกระบะที่เห็นในคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้ล่ะ
นำตัวไปสอบสวนชื่อว่านายอัครเดชอุดมรัฐเป็นคนจังหวัดชนบุรีค่ะ
ให้การกับตำรวจว่าขับรถมาปกติแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่รู้สึกตัวอีกเลย
สึกตัวอีกครั้งก็พบว่ารถไปชนรถชาวบ้านพังยับเยินเกลื่อนถนนไปแล้วตกใจทำอะไรไม่ถูกจริงๆ
ตำรวจก็นำตัวไปที่สภ.เมืองพัทยา นายอัครเดชก็บอกว่ามีโรคประจำตัวคือโรคลมชักนะ
ตำรวจก็แน่นอนพอเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
ไม่เจอนะคะตำรวจยืนยันว่าแม้นายอัครเดชจะอ้างว่าเป็นโรคลมชักกำเริบ
แต่ยังต้องดำเนินคดีแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ศูนย์อะ
เป็นศูนย์ คือไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์
เบื้องต้นแจ้งข้อหาไปก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าล่าสุด
ตำรวจนำตัวนายอัครเดชไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลบางละมุงเจอค่ะ
เจอสารเสพติดในร่างกายค่ะก็เลยต้องแจ้งข้อหาเพิ่มคือ
มีสารเสพติดนะคะ ขับรถโดยมีสารเสพติดในร่างกาย
โทษจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาทอันนี้เป็นข้อหาที่เพิ่มขึ้นมา
แต่พอไปเปรียบเทียบดูกับข้อหาที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ข้อหาใหม่เนี่ยโทษน้อยกว่านะคะ
ก็คือแจ้งเพิ่มไปอีกค่ะตอนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือสี่คนนะคะ
ที่ยังนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลที่เหลือก็สามารถกลับบ้านได้แล้วค่ะ
คือตอนที่สอบสวนเนี่ยยอมรับว่าตัวเองเคยเสพยา ค่ะ
หน้าที่ก็เลยอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ตรวจหน่อยดีกว่า ผลตรวจที่โรงพยาบาลออกมาพบสารเสพติดเนี่ย อืม ใช่
พบนะวันนี้เลยนี่แหละ จะอ้างว่าโรคลมชักอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ